น้ำรถต่อไม่ผุดนะ น้ำรถสถานีรถไฟผุดขึ้นมาครับ เป็นทางลอด เออ ทำไมอะคะ
ทางลอดที่สถานีรถไฟเนี้ยเขาทำเอาไว้เป็นนี่นี่นี่ อ่า จุดดังกล่าวนะครับ
เป็นบริเวณสถานีรถไฟบ้านหนองไข่น้ำตะบนหนองไข่น้ำอำเภอเมืองนครราชศรีมา
ปัจจุบันในสถานีนี้ยกเลิกไม่ใช้งานแล้ว
หลังจากน้ำมันไปรวมกับนะฮะ ฝนต่างน้ำท่ามันไหลติดไป
เขาก็ยกเลิกสถานีนี้ไปนะครับไปใช้สถานีบ้านกระโดนแทน
แต่อุโมงเนี้ยนะครับยังต้องก่อสร้างทางลอดแบบหนึ่งช่องจราจรเอาไว้เอาทำไมอะอ้าวนี่นี่
น้ำยังท่วมอยู่ก็รถจักรยานยนต์ยังต้องผ่าน
คนเดินเท้ายังต้องผ่านสัตว์เลี้ยงนู่นข้ามไปกินย่าฝั่งนู้นอะไรอย่างนี้

มีการติดตั้งเสาไฟฟ้าส่องสว่างเครื่องสูบน้ำอัตโนมัติ
โอ้มันไม่อัตโนมัติแล้วสินั่นน่ะน้ำท่วมขนาดนั้น

แต่มาพบว่าน้ำท่วมขังอยู่เต็มพื้นที่เลย
ย่าเอ๋ยวัชพืชเอ๋ยปกคลุมเต็มทางลอดไปหมด

ไอ้ที่จะให้มอเตอร์ไซค์รอดคนรอดสัตว์รอดไม่ได้ใช้
ประกอบกับทางลอดนี้ด้านหนึ่งติดกับหมู่บ้านจัดสรร

ใช้เดินทางมายังสถานีรถไฟบ้านหนองไข่น้ำเท่านั้น
เมื่อสถานีนี้ยกเลิกไปแล้วก็ไม่มีใครใช้เส้นทางนี้อีกเลย

ทำไมไม่คิดให้ดีก่อน

จริงก่อนทำน่าจะมีการทำการศึกษาก่อนนะ